เรื่องที่อยากจะมานำเสนอสำหรับใครที่เป็นสายชอบดื่มชา

ค่ะ

นั่นน่ะสิพาลงใต้มาที่ร้านนี้เลย

ตั้งอยู่ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ซึ่งร้านแห่งนี้เขาเป็นร้านอาหารจีนประเภทต่าง

ที่นี่เขาจะมีหนึ่งเมนูเครื่องดื่มคุณ
แปลกใหม่แล้วก็ไม่เหมือนใครมากมันก็คือ

แปลกจริง เข้าใจนะตรังเขาดังหมูย่าง แต่อันนี้คือชาหมูย่าง ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ เป็นเมนูเดียวกันเลยใช่ไหม
นางสาวอติพรตันติพิสิทธิกุลนะคะอายุสามสิบสามปี เธอ เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง ร้านนะ จะกลายเป็นคอ หมูย่างแล้วก็ในส่วน ผสมเนี้ย
เธอก็เล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังแบบนี้ว่า คือปกติแล้วอะค่ะ คนภาคใต้ชอบดื่มชาถูกไหม
แล้วของเด็ดของจังหวัดตรังคือ หมูย่าง เธอก็เลยลองนำสองอย่างนี้มาสร้างสรรค์เป็นเมนูเด็ด คือ จริง
ที่มีเพียงหนึ่งเดียวของจังหวัดตรังด้วยการทำชาหมูย่างแก้วนี้ขึ้นมาคุณดูดิเห็นไหม
ชาหมูย่างเนี่ยนะคะจะทำจากส่วนผสมที่มาจากหมูย่าง
อย่างน้ำส้มจี๊ดน้ำตาลสมุนไพรบางชนิด
ที่ใช้ในการหมักหมูย่างและอบเชยด้วย
คือมันก็จะมีรสชาติแบบหวานอมเปรี้ยวแล้วก็หอมเครื่องเทศอะคุณ
เขาทำมาเป็นผงชาหมูย่างแบบนี้ แบบเนี้ย

เขายังมีเมนูอาหารจีนอื่นไว้คอยให้บริการลูกค้าด้วย
ใครที่อยากจะไปลองชาหมูย่าง
หรือว่าเมนูอาหารอื่นของทางร้านก็ติดต่อไม่ได้
เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่าง

จริงน่าทานมากเลย

คือต้องยอมรับว่าทางตรังเองก็มีร้านอาหารจีนแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าเรายังไม่เคยเห็นร้านอาหารจีนที่ผสมผสานความเป็นปากใต้
อย่างเช่นชากับหมูย่างลงไป

ลองไปทานกันดูได้ถ้ามีจังหวะมีโอกาสนะคะ